คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นทางสังคม
แต่ว่าต้องนำเสนอข่าวอย่างระมัดระวังนะคะ
ต้องเหมาะสมด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ไปกระทบกับเด็กนะคะ
คือเนื้อเรื่องของมันก็คือเรื่องของการแสดงความรักของคนในครอบครัว
ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือเป็นการแสดงความรักระหว่างพ่อกับลูกสาว
พ่อก็คือนักดนตรีและโปรดิวเซอร์ชื่อดังวัย สี่สิบเก้า ลูกสาวอายุ เก้า ขวบนะคะ
เป็นประเด็นที่พูดถึงกันตั้งแต่เมื่อวาน
ชื่อของโปรดิวเซอร์คนนี้ถูกติดแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
เรื่องของเรื่องก็คือโปรดิวเซอร์ชื่อดังท่านนี้เนี่ยนะคะ
ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวในหลายอิริยบทและคนในสังคมก็มองว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ทีมงานของเราทำเป็นกราฟิกขึ้นมาใช่ไหมคะว่าสิ่งที่คนมองว่าไม่เหมาะสมนั้นเป็นลักษณะอะไรยังไง
ขอไม่ใช้ภาพจริงไม่ใช่ภาพเด็กและดิฉันขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อด้วยนะคะ
ก็มีหลายหลายอิริยบทที่คนมองว่าไม่เหมาะสมอะค่ะนี่ค่ะเช่นการลงมือเข้าไปในเสื้อนะคะ
แล้วก็มีข้อความแบบนี้ต่อมาค่ะ กราฟิกไปได้เลยนะคะ ไปเรื่อยได้เลยค่ะ
ลักษณะคล้ายแบบนี้ตอนจังหวะเดินเข้าลิฟต์นะคะแล้วก็มีข้อความตามนั้น
มีการถลกเสื้อนะคะบอกว่าพ่อก็ให้นมลูกได้แล้วก็เหมือนกับให้ลูกสาวดูดนมอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอามือไปอยู่ที่อวัยวะเพศหรือเปล่านะคะ
ไวเลยค่ะภาพกราฟิกนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหลายหลายภาพ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน โลกโซเชียลก็เสียงแตกเป็นสองฝั่งค่ะ
กลุ่มที่มองว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักปกติแต่ละบ้านมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปก็มีนะคะ
ก็มองว่าเกินขอบเขตไม่เหมาะสมเข้าข่ายคุกคาม
ควรเคารพสิทธิในร่างกายของเด็กก็มีนะคะเสียงแตกจริงค่ะ
พอเป็นประเด็นร้อนขนาดนี้ ตัวโปรดิวเซอร์ชื่อดังซึ่งก็คือคุณพ่อเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมขออภัย
บอกว่าต่อจากนี้จะระมัดระวังการแสดงออกความรักกับลูกให้เหมาะสม
แต่ยังไม่ได้ลบภาพที่มีการโพสต์เอาไว้นะคะ
คนก็ยังไปคอมเมนต์ถล่มในไอจีเยอะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ควรแสดงออกขนาดนี้
คนบันเทิงหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
แม้กระทั่งคนที่เข้าไปคอมเมนต์กลายเป็นโดนทัวร์ลงไปซะด้วยคุณซีศรีวัฒน์นะคะ
ก็ไปคอมเมนต์ว่าน่ารักคนก็ไปตำหนิว่าทำไมถึงมองว่าน่ารัก
คนในวงการบันเทิงหลากหลายความเห็นค่ะคุณอันภูวนาศก็โพสต์เอาไว้ว่า
จริงแล้วเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของผู้เป็นพ่อท่านนี้นะคะแต่มันไม่เหมาะสมนั่นแหละ
คุณบุ๋มปนัดดาก็พูดในฐานะทำงานเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิงรวมไปถึงคุณบุ๋มเองมีลูกสาว
คุณพีเคปิยวัตรดีเจดาด้าก็พูดในรายการวิทยุเลยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมจริง
ลองฟังดูนะคะสำหรับเสียงสะท้อนจากคนในวงการบันเทิงค่ะ
กับพี่หนึ่งด้วยนะคะแต่ละครอบครัวต้องสอนให้เด็กรู้จักว่า ไหนที่สามารถต้องได้จุดไหน
ที่หนูจะต้องระมัดระวังเป็นสิทธิส่วนบุคคลของหนู ดังนั้นหนูต้องดูแลปกป้องตัวเองอย่างไร กลายเป็นว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีกระแสหลาย
อย่างที่เกิดขึ้นบางบ้านฉันก็ทำแต่ไม่ใช่
ส่วนอีกหนึ่งคนที่พูดเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจและสามารถนำมาเป็นอุทาหรณ์ได้
ก็คือพี่หนุ่มกัญชัยนะคะพี่หนุ่มเองก็มีลูกสาวนะคะ
ลูกสาวพี่หนุ่มน้องมายูอายุเจ็ดขวบเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ว่าพี่หนุ่มมองเรื่องนี้ยังไงค่ะ
พี่ออกแนวแบบ อย่างเช่นว่ามายูแก้ผ้าวิ่งออกมาจากอาบน้ำออกมาอย่างเงี้พี่
จะบอกว่าไม่ได้นะลูกป๊าเป็นผู้ชาย
ก็อย่างที่บอกแหละก็คือเข้าใจในบริบทนั่นแหละ
คือพี่เชื่อว่าเขาก็คงจะไม่ได้เจตนาแล้วนะ
ว่ามันก็ต้องต้องกลับไปย้อนมองตัวเองแล้วก็พยายามแก้ไขปรับปรุง นี่นะคะ
ดิฉันขออนุญาตหยิบยกเฉพาะประเด็นที่เป็นเนื้อหาของเรื่อง
เพราะว่าคุณหมอหรือว่าจิตแพทย์
คุณหมอเกี่ยวกับเด็กแกก็บอกว่าเรื่องแบบนี้จริงควรจะพูดแหละ

แต่ไม่ควรจะชี้เป้าไปที่บุคคล
เพราะว่าจะได้ไม่ไปกระทบกับเด็กนะคะ
ก็ล่าสุดเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าขอบคุณทุกความเห็นที่ชี้แนะ
ทำให้เห็นมุมมองอีกด้านและจะนำมาปรับใช้ในครอบครัว
สำหรับคลิปและรูปที่เป็นประเด็นจะลบทิ้งเพื่อความสบายใจของทุกคน
และที่สำคัญก็คือเพื่อตัวของลูกสาวที่จะต้องเติบโตขึ้นทุกวัน
จะได้ไม่เห็นคลิปและรูปที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเขา
สิ่งที่เขาทำพลาดไปน่าจะเป็นประโยชน์และอุทาหรณ์ชั้นดี
สำหรับอีกหลายครอบครัวที่ยังแสดงความรักต่อลูกในมุมที่ไม่สมควร
อยากให้เป็นโอกาสสำหรับทุกคน
ในการเรียนรู้เรื่องราวความรักในครอบครัวอย่างถูกต้อง
เพื่อลูกจะได้โตมาอย่างมีคุณภาพต่อไป
ทีนี้ค่ะมาฟังมุมมองนักวิชาการโดยเฉพาะคุณหมอ
หรือว่าผู้ที่ทำงานคลุกคลีเกี่ยวกับเด็กนะคะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น
บอกว่าคือปัจจุบันนี้ค่ะยังมีพ่อแม่ส่วนมากที่มองว่าลูกคือสมบัติของตัวเอง
จะทำอะไรก็ได้แต่ความจริงลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่นะคะ
เพราะว่าลูกมีสิทธิ์ในตัวเองตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
และพ่อแม่ต้องสอนให้ลูกรู้จักปกป้องตนเอง
แต่ในกรณีที่มีการพูดถึงกันอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ
ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการไม่เคารพศักดิ์ศรีของลูกทำให้ลูกขาดการเรียนรู้นะคะ
โดยเฉพาะการโพสต์ภาพลงสื่อสาธารณะเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ
เป็นสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
อันนี้เป็นภาพรวมๆกว้างๆนะคะจริงๆแล้วตามหลักการแล้วเนี่ย
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองนำรูปของเด็กหรือว่าลูกหลานที่เป็นเด็กอะค่ะ
เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เหมาะสมอยู่แล้ว
เพราะว่าเด็กอาจจะมองว่าไอ้บางอย่างที่มีการโพสต์
ที่มีการเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทำซ้ำๆ
เพราะว่าเด็กยังไม่มีการรู้เหมือนกับผู้ใหญ่
ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้
ดังนั้นสังคมควรตระหนักถึงประเด็นนี้

ทีมข่าวสอบถามไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพร
รุณากูลกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น
โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าจากข่าวนี้นะคะ

ต้องเร่งสร้างความรู้ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ว่าต้องให้ความรักแบบไม่ไปละเมิด
ไม่ไปละเมิดความเป็นส่วนตัวบนร่างกายของลูก

ปลูกฝังเด็กว่าเขามีสิทธิ์ในการตัดสินใจต่อร่างกายของเขาเอง
ว่าใครจะมาจับใครจะมากอดได้หรือไม่อย่างไร
เด็กต้องตัดสินใจเองไม่ใช่จะต้องยอมให้ทุกคนมาจับแก้มมากอดมาหอมได้ตลอดเวลา
เด็กมีสิทธิ์ปฏิเสธค่ะเราต้องสอนเด็กแบบนั้น
อันนี้คุณหมอบอกนะคะที่สำคัญเพราะเรื่องนี้มันเป็นข่าว
เป็นกระแสสังคมแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
อย่าลืมนะคะว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องช่วยเหลือเด็กไม่ไปกระทบสิทธิ์เด็ก
คือการทำร้ายเด็กและครอบครัวเขาไปตลอดอย่างเจ็บปวดนะคะ
เราไม่ควรจะสร้างบาดแผลใดด้วยการโพสต์รูปต่างกับข่าวข่าวนี้
เราไม่ควรจะบังคับให้เขารู้สึกว่าเนื้อตัวร่างกายไม่ใช่ของเขา
การที่เราจะสั่งเขาว่าไปกอดคุณตาหน่อยเนี่ย
มันก็เป็นการบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่า
เขาไม่ได้เต็มใจหรือเขาไม่ได้รู้สึกสบายใจที่จะทำ
ซึ่งอันนี้มันก็คงขึ้นเหนือเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรนะคะ
แต่ว่าแทนที่เราจะไปสั่งเนี่ยเราก็จะพูดขึ้นมาว่า
คุณตาอยากกอดหนูอะลูกหนูโอเคหรือเปล่า
คือการที่ทำให้ เด็กสามารถที่จะตัดสินใจ อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ได้แปลว่า โอ้โห เราจะให้กับเด็กกอดคุณตาไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างนี้นะคะ คือหมอคิดว่าการแสดงความรักเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมัน
มันเป็นเรื่องที่เราต้องเคารพพื้นที่ของกันและกัน
ในมุมของนักกฎหมายนะครับทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะครับ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการอนาจารย์เด็กเนี่ย
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้ามีเรื่องลักษณะแบบนี้นะครับ
แต่ต้องขึ้นอยู่กับเจตนาเป็นสำคัญ
การไปจับอวัยวเพศ จะจับตรงไหนก็แล้วแต่ของเด็กเนี่ยนะครับ
เป็นการกระทำที่ไม่ควรอย่างยิ่งหากไม่มีเจตนาก็ไม่มีความผิด
แต่อาจไม่เหมาะสมในทางสังคม
การที่ มีการเอาไปโพสต์ นะครับลงสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ถือเป็นการโฆษณานะครับ นะฮะอาจจะทำให้เด็ก
ได้รับความเสียหายนะครับทั้งด้านชื่อเสียงเกียรติคุณ
การที่ใครก็ตามแต่นะครับเอาบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
กฎหมายตามมาเพราะเด็กมีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยนะครับ
ห้ามอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเด็ก
ขอให้คำนึงถึงสิทธิของเด็กด้วยนะครับ